เชื่อว่าเป็นประเด็นที่คนทั่วทั้งประเทศติดตาม
เพราะว่าถือเป็นคดีที่อุกอาจแล้วก็ถือว่าโหดเยี่ยมด้วยนะคะ
หลายคนติดตามหลายคนก็ตามข่าวกันมาตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้
แต่อาจจะยังมีบางคนที่ยังไม่ทราบความเป็นไปเป็นมาตกลงแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไร
วันนี้ไทยรัฐทีวีลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของคดีนี้มาให้ดูกันอีกครั้ง
ติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมภักดีค่ะ
หลังตำรวจรับแจ้งพบศพหญิงสาวนิรนามบริเวณป่ารกร้างริมทาง
ในพื้นที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นในลักษณะหั่นออกเป็นสองท่อน
ฝังดินแล้วเทปูนกรบไว้หวังให้ฝนตกลงมาคลุมช่วยอำพลางศพ
แต่เหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อศพพูดได้
การเปลี่ยนสภาพของร่างกายและดินส่งสัญญาณถึงคนที่พบเห็น
นำไปสู่การสืบสวนว่าผู้เสียชีวิตคือวริสรากลิ่นจุ้ยหรือแอ๋ม
สาวสวยที่ทำงานเป็นเด็กนั่งริ้งร้านคาราโอเกะในจังหวัดขอนแก่น
จากการตรวจสอบทะเบียนประวัติเธอแต่งงานกับชายคนหนึ่งในจังหวัดชัยนาธ
ที่จริงแล้วซับซ้อนกว่านั้น เธอมีความสัมพันธ์กับสาวหล่อสองคน
คือป๊อปปี้และน้ำฝนที่ให้ข้อมูลตรงกันว่ามีหญิงสาวชื่อเอิญ
นัดไปพบลูกค้าจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
แต่ฆาตกรรมย่อมทิ้งหลักฐานการสืบสวนทางอากาศ
เริ่มจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าแอ๋มใช้เป็นประจำ
พบภาพวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เธอปรากฏตัวหน้าร้านสะดวกซื้อ
นั่นเป็นภาพครั้งสุดท้ายก่อนที่ลมหายใจจะถูกพากไปไม่มีวันกลับ
คำให้การของนายวศินนามพรมหนึ่งในผู้ต้องหาระบุว่า
หลังจากรับน้องแอ๋มขึ้นรถเปรี้ยวได้กระโดดมาจากเบาะด้านหลัง
ลงมือทำร้ายร่างกายเธอจนสลบไป สิ่งที่สะกิดใจจนต้องฆ่า
เพราะแอ๋มขู่ว่าหากไม่ฆ่าให้ตายจะมาเอาคืน
เพราะกลัวความผิดบวกความคิดที่เครียดแค้นและสารเสพติด
จึงใช้ถุงดำคลุมหัวแล้วรัดคอจนขาดอากาศหายใจในรถ
ร่างที่ไร้วิญญาณหลักฐานฆาตกรรมต้องทำลาย
แจ้จึงพาทีมสังหารมายังรีสอร์ทหวังแยกชิ้นส่วนให้เล็กลง
ง่ายต่อการซ่อนเร้นทำลาย แต่ไม่ง่ายเมื่อร่างกายของมนุษย์
มีกระดูกขนาดใหญ่หลายท่อน
เลื่อยคันธนูจึงถูกบรรจงหั่นลงเหนือเอวเพราะมีเพียงกระดูกสันหลัง
อีกทั้งเสียชีวิตมาหลายชั่วโมงส่งผลให้เลือดในร่างกายหยุดสูบฉีด
แต่เลือดและชิ้นเนื้อบางส่วนยังคงหลงเหลืออยู่ในห้องหั่นศพ
ทีมสังหารได้พาร่างอันไร้วิญญาณตะเวนไปตามเส้นทางเกือบจนถึงจังหวัดกาฬสินธุ์
แต่พื้นที่อันตรายย่อมปลอดภัยที่สุด
สังหารจึงย้อนกลับมาฝังอำพรางที่บ้านเกิดของเปรี้ยว
ในอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ท่ามกลางคำถามหญิงสาวเพียงสามคนจะลงมือกันเองได้หรือไม่
ส่วนปมแค้นจนต้องสังหารแนวทางการสืบสวนพบว่าไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติด
จนทำให้เปลี่ยนชีวิตทั้งสี่สาว
จุดหักเหจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในวันพรุ่งนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน